เมื่อวานนี้ครับมีเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
เพราะว่าพ่อไปขายลูกชิ้นที่ปั๊มน้ำมันจำได้ใช่ไหมครับที่สุรินทร์
แล้วหอบลูกไปด้วยลูกสาวคนโตห้าขวบคนเล็กเป็นผู้ชายอายุขวบเศษ
พ่อขายลูกชิ้นก็เลยฝากลูกเนี่ยให้กับน้องชายพ่อคือคุณอาช่วยดูเด็กหน่อย
ค่าสายตาแป๊บเดียวฮะปรากฏว่าลูกสาวหายตัวไป
คิดว่ามีคนมาลักพาตัวไปหรือเปล่าหรือมีใครแอบมาพากลับบ้านไปหรือเปล่า
ซึ่งอยู่ภายในปั๊มนั่นแหละฮะ คนยังคาใจเด็กตกลงไปได้ยังไง
และนี่คือภาพวงจรปิด นาทีมรณะที่เกิดขึ้นครับ
ก็ได้อุ้มเด็กอีกคนนึง
แล้วน้องเสื้อเหลืองก็ได้ไปกระโดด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

คือน้องผู้หญิงอายุห้าขวบเขาก็กระโดดโลดเต้นตามภาษาเด็กนะฮะ

น้องก็กระโดดกระโดดแล้วไปกระโดดอยู่บริเวณฝาบ่อ

แล้วฝาบ่อก็พลิกกลับมาปิดเหมือนเดิม

คุณอาก็กำลังไปดู

ก็วนหากันอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่คือภาพหลักฐาน ซึ่งชัดเจนว่าน้องตกลงไปที่บ่อเกรอะดังกล่าวด้วยตัวเองครับ
ถ้าหากย้อนเหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ตอนเก้าโมงเช้าก็คือช่วงเวลาที่พ่อบอกว่า
เอ๊ะแล้วลูกสาวหายไปไหนฝากไว้กับน้องชายให้ช่วยดูหน่อย
หลานสาวหน่อยนะหลานชายด้วยนะหลานสาวอายุห้าขวบหลานชายอายุขวบเศษ
ปรากฏว่าตกใจมากตอนแรกยังใจดีสู้เสือ
สงสัยคนที่บ้านมารับลูกกลับไปหรือเปล่าโทรเช็ค ไม่มีใครมารับลูกกลับ อืม
แล้วเด็กหายได้ยังไงมีใครลักพาตัวไหมโพสต์ตามหาครับ
สุดท้ายแจ้งตำรวจกู้ชีพกู้ภัยมาระดมกำลังกันค้นหาโดยรอบ
ทั้งในปั๊มและพื้นที่ด้านข้างก็จะเป็นเหมือนกับทุ่งดินสีแดงอะนะฮะ
ก็ไม่เจอมีวงจรปิดมุมนี้ก็เห็นว่าเด็กอยู่ในปั๊มตลอด
ก่อนที่จะหายไปจากมุมด้านซ้ายของจอนั่นแหละครับ

หาตั้งแต่เก้าโมงเช้า ตำรวจเอ่ยกู้ชีพกู้ภัยนักข่าวทีมข่าวไทยรัฐทีวี ค่ะ
ก็ไปช่วยหาหาทุกจุดไม่เจอ
โมงเย็นเมื่อวานนี้ครอบครัวตัดสินใจจุดทูบครับ
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวจุดทูปปักทูบตอนสี่โมงเย็น
ปรากฏว่าหนึ่งชั่วโมงให้หลังครับ พ่อเอกใจ
ตรงบ่อเกลอะนี่มันแปลกแล้วบวกกับว่าลูกชายคนเล็กอะฮะ
ชี้นิ้วไปตรงบ่อเกลอะตรงนั้นด้วย
เหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า หรือว่าน้องเห็นหรือเปล่า
เหมือนน้องจะเห็นหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่อาอุ้มอะน้องหันหน้าออกมาทางพี่สาวพอดีไง
ขวบเศษเริ่มจะรู้เรื่องรู้ความบ้างแล้ว
ลูกชี้ไปตรงนั้นพ่อก็เริ่มใจไม่ดีไล่เปิดฝาบ่อทีละฝาทีละฝา

จนกระทั่งมาถึงฝาบ่อลำดับที่ห้าแล้วนาทีนั้นพ่อช็อกเลยครับ
ในบ่อนั่นคือร่างของเด็ก
แล้วตอนนั้นที่นำขึ้นมานั่นคือร่างของลูกสาวครับ
คือพ่อเป็นคนอุ้มขึ้นมาเองอะค่ะ
เราขอไม่ใช้ภาพที่บีบหัวใจอีกแล้วก็แล้วกันเพราะเมื่อวานนี้ นำเสนอข่าวนี้ไปแล้ว
วันนี้เป็นความคืบหน้าเพราะหลายคนอาจจะยังคาใจว่าเด็กตกลงไปได้ยังไง ใช่
ผ้าขาวคุมร่างของน้องหลังจากที่นำขึ้นมาพ่อแม่และญาติญาติร้องไห้ระงมครับ
วันนี้ครับคุณพ่อและครอบครัวทำพิธีเชิญวิญญาณจากบริเวณจุดเกิดเหตุ
เจอร่างน้องตรงไหนทำพิธีเชิญวิญญาณตรงนั้น
นิมนต์พระมาพร้อมกับข้าวของเครื่องใช้ของน้องครับ
ทำพิธีเชิญวิญญาณเสร็จ ในเบื้องต้นได้คุยกับพ่อครับ
พ่อก็บอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการตายเพราะมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
เห็นภาพวงจรปิดแล้วด้วยนาทีมรณะที่เกิดเรื่อง
เหมือนลูกกระโดดโลดเต้นตามภาษาเด็กแล้วฝาปิดไม่สนิท ค่ะ ก็เลยตกลงไป
พ่อบอกนะฮะ ถ้าฝาปิดสนิทมันคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
แล้วพ่อต้องขายลูกชิ้นที่ตรงนี้เพื่อหาเงินเลี้ยงดูลูกเมีย
จากนี้ไปพ่อจะเอายังไงต่อลองฟังครับ
ถ้ามันปิดสนิทมันอาจจะแบบแบบไม่ตกได้ ทางปั๊มเขาได้เยียวยาอะไรคุณพ่อไหมครับ ตอนนี้ยังไม่มีเลยนะครับ จากเหตุการณ์นี้เราจะกลับมาขายของที่
ยังไม่แน่ใจครับยังทำใจไม่ได้ครับ
เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวนะครับเสียใจด้วยอีกครั้ง
ทำพิธีเชิญวิญญาณเสร็จในวันนี้ครับ
ร่างของน้องนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
นี่ฮะตั้งเต็นต์ทุกอย่างโรงศพอยู่ภายในบ้าน
ตั้งสวดบำเพ็ญกุศลร่างของน้องครับ
หลังจากนั้นก็จะมีพิธีชาปนกิจวันจันนี้ หก มีนาคม
พ่อบอกเห็นรองเท้าเห็นขวดนมเห็นข้าวของเครื่องใช้
ตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาแล้ว คือยังทำใจไม่ได้ครับ
ขวบเองแล้วมาด่วนจากไปแบบนี้
ส่วนทางตำรวจนะครับบอกว่าสันนิษฐานเด็กน่าจะตกลงไปเอง
แล้วพอดูหลักฐานทุกอย่างก็ชัดเจนยืนยันว่าเด็กกระโดด
แล้วฝาบ่ออาจจะปิดไม่สนิทก็เลยพลัดตกลงไป
บ่อนี้ครับเป็นบ่อเกลอะที่เส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบ เซน

ลึกสามเมตรนะมิดหัวเด็กนะครับ
แล้วน้ำข้างล่างคือพัดวนแรงมากเป็นเหมือนกับแคปซูลนะครับ
ฝาบ่อสูงจากดินประมาณสักสามนิ้ว
แต่เหมือนกับฝาฝาถังปิดแกลลอน ค่ะ แล้วพอปิดไม่สนิทเนี่ย
มันก็อันตราย เด็กไปยืนหรือต่อให้ผู้ใหญ่ไปเหยียบ

ตอนนี้ทางปั๊มทำยังไงดูภาพล่าสุดฮะ
ทางปั๊มกั้นเชือกแล้วเอากระถางต้นไม้ไปวาง
ทับฝาบ่อแต่ละฝาแต่ละฝา

แล้วก็ป้องกันไม่ให้คนเข้าไปตรงนั้นได้มากกว่านี้
เพราะว่าบางคนอาจจะลอดเชือกเข้าไปได้

คุณเห็นไหมถ้าปิดไม่สนิทนี่มัน

นี่เห็นไหมเนี่ยครับ
และน้ำข้างล่างแรงมาก